แต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับกรณีของการอุ้มฆ่าป้าอ้อยครับ
หลังจากที่จับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้วคือในกอล์ฟนะครับ
ตอนแรกเขาบอกว่าเขาทนไม่ไหวเพราะผีหลอกใช่ไหมฮะ
เลยตัดสินใจเข้ามอบตัวแต่ล่าสุดเปิดใจ
สารภาพพลิกแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าผีหลอกแต่เขารู้สึกผิดจริงๆ ยังไงคะ
แล้วที่ทำเพราะว่าถูกสาวเนี่ยกดดันเรื่องหนี้สินด้วย
ความเคลื่อนไหวครับที่สพเมืองกาญจนบุรีตำรวจคุมตัว
นายนิติหรือว่านายกอล์ฟและนางวิลาวันหรือว่าสาว
ผู้ต้องหาร่วมกันฆ่านางดารันหรือว่าป้าอ้อยนะครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี

คุมตัวส่งฝากขังชั่วคราวที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ก่อนขึ้นรถนี่คือครั้งแรกที่ในกอล์ฟ
ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเกี่ยวกับสาเหตุที่ร่วมฆ่าป้าอ้อย
กอล์ฟบอกว่าเขาโดนสาวกดดันเรื่องหนี้สิน
ที่ตัวของก๊อฟเนี่ยไปหยิบยืมสาวมาและหนี้สินอื่นๆด้วย
รวมถึงสาวเนี่ยหลอกว่าเดี๋ยวจะให้เงินเป็นค่าจ้าง
แต่พอเอาเข้าจริงไม่ได้โอนเงินค่าจ้างให้
และยังขอจ่ายเป็นงวดอีกต่างหาก
รวมทั้งสาวยังเสนอว่าเดี๋ยวจะล้างหนี้ล้างสิน
ที่ก๊อฟติดหนี้เอาไว้ให้ทั้งหมดเขาเลยตัดสินใจทำครับ
ส่วนที่รับสารภาพก่อนหน้านี้ที่มีข่าวบอกว่า

เขายืนยันว่าไม่จริง
ส่วนตัวไม่ได้กลัวผีแต่ที่สารภาพ

ไม่ได้มีเจตนาจะทำตั้งแต่แรก
และเสียใจมากกับสิ่งที่ทำลงไป
ขอโทษญาติครอบครัวของป้าอ้อย

เป็นประโยคหรือเป็นคำสุดท้าย
และนี่คือการเปิดปากครั้งแรก
ครับ มันเหตุการณ์นั้นมัน ก็แล้วในรถเรามีการทะเลาะกันไหม ไม่มีเลย ไม่ครับ ที่ว่ามีผีมาตามรังควานจริงไหมพี่ ไม่รู้ครับ

ไม่มีครับ ไม่มีใช่ไหม ที่เราตัดสิน
ใจรับสารภาพเพราะอะไรครับ

ตนาที่จะ

ด้วยกัน

แล้วก็ได้ตังค์มากี่บาทแล้ว ตังค์อะไรครับ โดนหลอกด้วย ได้ ป้าขอโทษ แล้วก็ตัวผู้เสียชีวิตด้วย ครับเสียใจผมเสียใจจริง

ฆ่าคนคนหนึ่งไปมิหนำซ้ำยังโดนหลอกอีกต่างหากนะฮะ
เงินก็ไม่ได้ตามที่สาวนั้นบอกเอาไว้

ใช้เสื้อสีดำปิดบังใบหน้า

นักข่าวพยายามถามอยากจะขอโทษไหม

จากนั้นก็นำตัวทั้งคู่ส่งฝากขัง
มาครับทีมข่าวไปที่งานศพป้าอ้อย
ที่ศาลาธรรมสังเวศวัดศรีอุปราม
ในพื้นที่ตัวเมืองกาญจนบุรีนะครับ
มีพวงหรีดจากหลากหลายหน่วยงานครับ
และบุคคลต่างๆส่งมาแสดงความอาลัย
ที่หน้าสารามีป้ายไวนิลและรูปภาพป้าอ้อย
พร้อมทั้งข้อความอาลัยรักจากครอบครัวด้วยนะครับ

ภาพป้าอ้อยในอิริยาบถต่างๆกับเพื่อนร่วมงาน
กับบุคคลอันเป็นที่รักและคุ้นเคย
ครอบครัวกำหนดพิธีชาปนกิจ สิบ กรกฎาคมนี้ สี่โมงเย็น
แสดงความเสียใจกับป้าอ้อยและครอบครัวอีกครั้งนะครับ